เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้น
ที่หน้าป้ายหมู่บ้านกลางเมืองปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบห้า อยู่ระหว่างตรงนั้น
มีผู้ชายคนนึงนะคะเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนสาวเพื่อนสาวเขาซ้อนท้าย
เขาก็ไปจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่แหละ
เพื่อนสาวลงไปซื้อของอยู่ดีมีคนร้ายมาแทงเขาที่หลัง
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะคะตำรวจตั้งปมเอาไว้ว่า
อาจจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์ชิงรถจักรยานยนต์หรือเปล่า
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
ทางตำรวจนครบาลพหลโยธินได้รับแจ้งค่ะว่ามีชายถูกแทงเสียชีวิต
ที่บริเวณป้ายหน้าหมู่บ้านกลางเมือง ระหว่างซอยลาดพร้าว ยี่สิบสาม กับซอยลาดพร้าว ยี่สิบ
ซึ่งก็พบศพนายนเรศหวังทางมีอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นวิศวกรติดตั้งระบบบริษัท วิสเวิร์ก เดลิเวอริ่ง ไอ ที Service and Commitment จำกัด
ก็ตอนที่ตำรวจไปเจอนะคะก็นอนหงายจมกองเลือดอยู่
เสื้อยืดคอกลมสีดำคลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนขายาว
มีบาดแผลถูกแทงใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลเพื่อนนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพค่ะ
งไปเล็กน้อยก็พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดงคาดดำ
ทะเบียนสองกไก่ทถุงหนึ่งสองหกหนึ่งกรุงเทพล้มคว่ำอยู่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะภาพนี้คุณผู้ชม พบว่าช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่ง
แต่พลเมืองดีมาช่วย พลเมืองดีมาช่วยคนร้ายก็เลยวิ่งหนีไป โอ้โห เออ
เห็นภาพชัดเจนนะคุณผู้ชมคือนายนเรศเนี่ยเขานั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
เพราะว่ารอเพื่อนไป ซื้อของกินในร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
คนเดินกันพลุกพลาดนะเพิ่งหกโมงครึ่งตอนเย็นเองนะคะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อยืดแขนยาวกางเกงยีนเดินเข้ามาด้านหลังผู้ตาย
ใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกแล้วก็ผลักผู้ตายกระเด็นออกจากรถ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้จากกล้องวงจรปิด
แล้วคนร้ายก็ขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์คือจะเอารถหลบหนีไป
นายนเรศเองก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
มีพลเมืองดีเป็นผู้ชายมาช่วยยื้อรถจักรยานยนต์
ให้คนร้ายขี่หลบหนีไปคนร้ายเห็นท่าไม่ดี
ทิ้งรถวิ่งหนีไปตามทางเท้ามุ่งหน้าไปแยกโชคชัย
ส่วนนายนเรศเสียเลือดมากค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายเสียชีวิตนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือยังไม่เสียชีวิต
ยังพยายามยื้อกับคนร้ายอยู่พอสมควรแต่สุดท้าย

พลตำรวจรีเจริญศรีศาสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า

หนึ่งคือชิงทรัพย์เพราะว่ารักษณะของคนร้าย
เหมือนพยายามจะเอารถจักรยานยนต์ไปด้วย

ตอนนี้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดต่อติดตามทางเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีนะคะ
แล้วก็จะมีการสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ